มีใครเคยได้ยินเรื่องพิธีกินเหนียวดำไหมคะ?
วัดเขาอ้อพิธี แช่น้ำว่านพิธีกินเหนียวดำเนี่ย อ่า
เขาบอกว่าดังมากเลยนะที่วัดเขาอ้อคนไปนี่ไปเป็นร้อยเลย

ใช่ทั้งแช่น้ำว่านแล้วก็ร่วมพิธีกินเหนียวดำที่เขาเชื่อกันว่า
ทำให้อยู่ยงคงกระพัน
แต่เขาบอกว่าคนที่จะผ่านพิธีได้ต้องประพฤติดีและรักษาศีลห้านะ

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปที่วัดเขาอ้อนะคะ
ที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
นายสมศักดิ์คงนวลกรรมการวัดนะคะ

ปกติแล้วทุกปีที่วัดจะจัดพิธีบุญบุรพาจารย์สำนักเขาอ้อ

นี่ครั้งหน้านี่จะมีกำหนดจัด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ปีหน้า
ปกติแล้วพิธีแช่น้ำว่านหรือว่าการล้างมณฑิน
แล้วก็พิธีกินเหนียวดำอยู่ยงโคงกระพันเนี่ย

แต่ช่วงหลังเขาย้ายขึ้นไปจัดบนเขาค่ะ
ซึ่งทุกปีก็มีลูกศิษย์ลูกหามาร่วมพิธีกันเยอะแยะมากมาย
คุณสมบัติของคนที่จะมาแช่ว่าน
คือต้องรักษาศีลห้าให้ได้
ถ้าสมมุติว่าผ่านการประกอบพิธีแล้วไม่รักษาศีลเนี่ยมันก็ไม่มีผลนะคะ
ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็จะเสื่อมไป
รับว่าส่วนตัวเขารู้จักกับเสียแป้งด้วย

และยืนยันอ๋อขออภัย
ยืนยันว่าเสียแป้งไม่เคยค่ะ
ไม่เคยร่วมพิธีแช่น้ำว่านที่ตอนแรกคนเขาตั้งข้อสังเกตกันว่าเคยมาที่นี่หรือเปล่า
ไม่เคยแช่พิธีน้ำว่านนะคะแต่เคยมาบวชที่วัด
เท่าที่เคยรู้จักเคยพูดคุยกันเขาบอกเสียแป้งก็ดูเป็นคนนอบน้อมแล้วก็พูดจาสุภาพ
นายอนันต์มณีประสิทธิ์ประธานกรรมการวัดเขาอ้อก็บอกว่า
รู้จักแป้งนาโนตเนี่ยรู้จักเลยที่มาบวชที่วัดเมื่อสามปีก่อน
อยู่ยี่สิบวันจริงจริงทั้งก่อนที่จะบวชแล้วก็หลังบวช
เสียแป้งกับครอบครัวมาทำบุญที่วัดนี้บ่อยนะแล้วก็ช่วยเหลือทางวัดตลอด
ไม่ว่าว่าจะจัดกิจกรรมอะไรถ้าไม่ได้มาเองก็ส่งภรรยาหรือไม่ก็ลูกน้องมาทำบุญ
ยืนยันอีกเสียงว่าเสียแป้งไม่เคยร่วมพิธีแช่น้ำว่านแต่เคยร่วมพิธีกินเหนียวดำหลายครั้ง
ซึ่งวัดเนี่ยจัดแค่ปีละครั้ง ความเชื่อเรื่องกินเหนียวดำก็คือเรื่องอยู่ยงคงกระพันรักษาโรคภัย
แต่ก็เหมือนกันแหละคนที่ร่วมพิธีต้องรักษาศีลห้า
โดยเฉพาะศีลข้อสามคือผิดลูกผิดเมียผู้อื่นนี่ห้ามเด็ดขาด
ถ้าปฏิบัติไม่ได้น้ำมันจะไหลจากตัวหมดความขลัง แต่เสียแป้งเนี่ยเขาปฏิบัติเคร่งครัด
มาบวชประมาณยี่สิบวัน แล้วก็จะมา บำนักกันที่เนี่ย
พักที่นี่ตลอดครับผมแล้วก็ช่วงหลังจากนั้นก็มากินข้าวเหนียวดำ
มากินข้าวเหนียวแต่ว่าแช่น้ำว่านไหม แช่น้ำว่านไม่ได้แช่ครับ
ก็บอกว่าอยู่ยงคงกระพันส่วนหนึ่ง แล้วก็รักษาโรค อืม อืม
อย่างโรคในตัวของเรานี่จะจะรักษาได้ แต่เป็นความเชื่ออีกศาสตร์หนึ่งนะ ความเชื่อ
แต่ถ้าจะอยู่ยงคงกระพันจริงๆก็ต้องเราต้องปฏิบัติตัวเองด้วย อืม
ไม่ได้ไม่ได้ว่ากินข้าวเหนียวดำขอแล้วไปท้าเพื่อนไปยิงไปควัน
อันนี้ก็แน่นอนอย่างเสียแป้งนี้
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจริงก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าวันพุธเนี่ย
จะมีข่าวดีอาจจะปิดเกมได้ ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าปิดยังไงนะ